มีเรื่องมาเชิญชวนแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
ขบคิดในวันเพ็ญเดือน๑๒
ซึ่งเป็นวันพระด้วยนะคะว่า
เอ๊ะพระสงฆ์องค์ขเจ้าเนี่ย

เพราะว่าล่าสุดนะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เขามีการโพสต์ภาพนิ่งเป็นพระพิสุสงฆ์นะคะ
วดแบงค์พันอวดแบงค์ห้าร้อยไปเที่ยว
ใช้ชีวิตหรูอยู่สบายแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็น
ในทิศทางเดียวกันแหละค่ะว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมนะ

คุณมาทำอะไรถ้าเกิดว่าอยากทำแบบนี้
ศึกมาแล้วก็ทำให้มันเต็มรูปแบบเลยดีไหม
เพราะว่าคนปกติเนี่ยนะคะถ้าเรามีเพื่อนอยู่ในเฟซบุ๊คเยอะ
เราก็จะเห็นนะบางทีก็จะเห็นมีการโพสต์เงิน
โพสต์การซื้อของแต่เขาเป็นคาราวาสไงคะ
มันไม่ผิดปกติแต่อันนี้มันคือผิดปกติค่ะ
คุณผู้ชมเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะ
บอกว่ามันห่มเหลืองมาเนียนมาก
มีเฟซบุ๊กหลายเฟสทั้งเฟซบุ๊คที่สร้างขึ้นเพื่อหากิน
โดยการรับบริจาคไถ่โคกระบือ
ขอบริจาคแต่ละรอบได้เงินเป็นหลักแสน
ทำมากี่ปีแล้วแบบนี้ไม่รู้
แต่หากินกับผ้าเหลืองนี่น่าจะหลายปีแน่นอนนะคะ
เรื่องนี้พอถูกแชร์ออกไปนะคะแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย
แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางสอดคล้องแนวทางเดียวกัน

โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างศรัทธาหาผลประโยชน์จากศรัทธาของชาวบ้าน
หาผลประโยชน์เข้าตัวเอง
ในขณะที่ตัวเองยังนุ่งผ้าเหลืองห่มจีวอนบังหน้าแบบนี้นะคะ
ภาพเมื่อสักครู่คือถ่ายตอนที่ไปเที่ยวนะคุณผู้ชม
ลักษณะเนี่ยชาวเน็ตเขามีการตั้งข้อสังเกตนะบอกว่า
มันดูกระตุ้งกระติ้งจากหลวงพี่มันจะกลายเป็นหลวงเจ๊เอานะสิ
ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะว่ามันไม่เหมาะสม
เพราะฉะนั้นอยากให้วัดซึ่งพระรูปนี้เป็นถึงเจ้าอาวาสด้วยนะ
อยากให้วัดอยากให้เจ้าคณะอำเภออยากให้เจ้าคณะจังหวัด
หรือสำนักพุทธที่น่านออกมาชี้แจงเรื่องที่มันเกิดขึ้น
แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่นิ่งนอนใจค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพระด้วยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จนกระทั่งทราบว่าพระพิสุรูปนี้
คุณผู้ชมรูปนี้เนี่ยนี่มีการอวดไอโฟนด้วยนะ

เออตัวเองค่ะเอาเงินที่ได้รับจากชาวบ้านไปซื้อนะคะ
คุณผู้ชมพระพิสุรูปนี้เนี่ยเป็นถึงเจ้าอาวาสนะคะ
อยู่ในวัดแห่งหนึ่งตะบนผาสิงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
แต่ว่าเดิมเป็นคนพื้นเพคืออำเภอปัว
ตอนนี้ออกไปกิจนิมนต์เราก็เลยไม่สามารถติดต่อได้
พระรูปดังกล่าวเราไปตรวจสอบมาแล้วนะคะ
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส
ก่อนหน้านี้พระรูปนี้เขาจำวัดที่อื่น
แต่คณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่งจะไปเชิญมาจำวัดที่นี่
หลังจากที่เจ้าอาวาสรูปเก่าท่านมรณภาพ
ชาวบ้านเนี่ยเราไปถามนะคะชาวบ้านบอกส่วนใหญ่แบบนี้บอกว่า
พระรูปนี้เป็นพระนักพัฒนานะ
เป็นพระที่เคารพสัทธาของชาวบ้านในพื้นที่นะ
แล้วก็บวชมาหลายพันศาแล้วด้วยตั้งแต่เป็นสามเณร
คุณผู้ชมคนในพื้นที่เขามองแบบนี้
คุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
มองยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นส่งไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อยนะคะ
แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไปสอบถามนาย
จิรพักขพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่าน
บอกว่าตอนนี้รับทราบข้อมูลเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วนะคะ
และได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้
เบื้องต้นยังไม่ได้มีการเรียกเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวมาสอบถาม
แต่ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าภาพนี้คุณผู้ชม
ที่มันเกิดขึ้นมันไม่เหมาะสมมันไม่สมควร
และมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะคุณผู้ชม
วันนี้วันพระจริงแล้วไม่อยากนำเสนอเรื่องแบบนี้
แต่ก็ต้องนำเสนอนะคะพระที่ใช้ผ้าเหลืองบังหน้า
แล้วก็หากินกับความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้าน
ซึ่งถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติศาสนาพุทธเนี่ย
มันยังมีอยู่จริงนะในสังคมไทยเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าจะทำบุญก็ดูให้ดีนะเลือกดูซะหน่อย
ดูซะหน่อยนะคะแล้วคุณผู้ชมที่เห็นนะคะ
สามารถแจ้งเข้ามาเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ
เพราะว่านี่อาจจะเป็นแค่หนึ่งในหลายกรณี
ใช่เรามีเพจนะเพจไทยรัฐส่งข้อมูลมาได้